คุณผู้ชมฮะ มีขยะติดเชื้อเกิดขึ้นมากมายในยุควิกฤตโควิด สิบเก้า
ซึ่งขยะติดเชื้อที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นก็คือหน้ากากอนามัยแบบนี้
เราใส่กันทุกวันเราทิ้งกันทุกวันนะครับ
สถานการณ์โลกนะครับมีคนใช้หน้ากากอนามัยจำนวนมากนะครับ
คนทั่วโลกต้องใช้อยู่แล้วและมีการประเมินออกมานะครับว่า
หน้ากากอนามัยที่ถูกทิ้งต่อเดือนเนี่ยมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านชิ้น
ย้อนกลับมาดูที่บ้านเราคำนวณกันง่ายๆครับ
คนไทยมี หกสิบ กว่าล้านคนใช้หน้ากากอนามัยคนละชิ้นต่อวัน
เราทิ้งวันละชิ้นนะครับ
วันหนึ่งเนี่ยเท่ากับมีหน้ากากอนามัยที่ถูกทิ้ง หกสิบ ล้านชิ้น
เดือนหนึ่ง สามสิบ วัน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านชิ้น
แต่ทีนี้ถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องแยกขยะติดเชื้อ
โดยเฉพาะทั้งหน้ากากอนามัยและก็จะมีขยะติดเชื้ออีกรูปแบบหนึ่ง
ที่ประชาชนจะสามารถหามาใช้เอามาตรวจเชื้อตัวเองได้
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งขยะติดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูขยะในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะหน้ากากอนามัย

เพราะว่าอยู่ในช่วงของการบรณรงค์แยกการทิ้งขยะติดเชื้อนะครับ
หน้ากากอนามัยของคุณเนี่ยคุณถอดออกมาแล้ว
คุณทิ้งใส่ถุงก่อนทิ้งนะคุณตัดสักนิดหนึ่ง
หรือไม่คุณก็ม้วนนะครับม้วนแล้วก็ทิ้งใส่ถุง
ถ้าไม่มีถุงแดงคุณใส่ถุงก๊อบแก๊ปทั่วไปธรรมดา
แล้วคุณก็เขียนข้อความหน้าถุงก๊อบแก๊ป
หลังจากนั้นท่านก็ไปใส่ในถังขยะหน้าบ้านนะครับ
เพื่อให้พนักงานเก็บขยะเขาเก็บไป
แต่พนักงานเก็บขยะเขาจะปลอดภัยด้วย
เพราะเขารู้ว่าขยะเหล่านี้เป็นขยะเสี่ยงติดเชื้อนะครับ

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแยกขยะติดเชื้อให้เป็นแบบกิจลักษณะเลย
คุณผู้ชมฮะนี่ถุงแดงแบบนี้
แดงแบบนี้มีสัญลักษณ์ว่าเป็นขยะติดเชื้ออันตรายนะครับ
แต่ว่าหาซื้อยากเหลือเกินเพราะว่าไม่มีขายตามห้าง

เพราะเราเพิ่งเผชิญกับโรคระบาดใหญ่เป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ดังนั้นถุงแดงแบบนี้อาจจะหาซื้อตามโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับ
แต่ทีนี้พอหาซื้อมาได้
คุณผู้ชมอยากจะแยกขยะจริงจังเลยนะฮะ
แยกเสร็จแล้วเอาถุงแดงไปทิ้งไว้หน้าบ้าน
รอให้พนักงานเก็บขยะมาเก็บ
แต่ถามว่าพนักงานเก็บขยะเขาเก็บไหม
ผมทำคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เออพี่ครับ ขยะถุงแดงแบบนี้
ด้วยไหมครับ อ้าวเหรอครับ แล้วต้องยังไง ต่อไม่รับครับ ครับก็ต้องไปแจ้งทางเขตนะครับทางเขตก็จะมีรถมารับมาเก็บอีกทีนึงถ้าครับเฉพาะ ขยะติดเชื้อครับ ครับ ผมครับก็ที่ไม่ติดเชื้อครับ อ๋อต้องแจ้ง ทางเขต อย่างเดียวเนาะโอเค ได้ ครับก็คือจะรับแค่ตัวสีดำ อย่างเดียว โอเคครับขอบคุณมากครับ โอ้โอเป็นเรื่องสิครับแบบนี้นะฮะ
อุตส่าห์มีความตั้งใจจะแยกขยะทิ้งนะ
แต่ว่าพนักงานเก็บขยะเขาไม่เก็บไป
แต่เขาก็ชี้แจงเหตุผลและเราต้องรับฟังเหตุผลเขานะครับ
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขต่างที่เราต้องรับรู้
นั่นก็คือเรื่องของการแยกทิ้งแบบนี้
คุณผู้ชมครับผมกริ้งกลางต่อสายไปที่สำนักงานเขตเลย
อยากจะรู้เงื่อนไขต่างนะฮะเขาก็ชี้แจงออกมาดีนะครับ
บอกว่าถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะฮะทางหมู่บ้านเอง
ต้องมีนิติบุคคลที่โทรไปแจ้งทางสำนักงานเขต
ว่าในหมู่บ้านมีขยะติดเชื้อที่จะทิ้งไว้จุดใดจุดหนึ่ง
หมู่บ้านนั้นต้องมีการจัดสถานที่อาจจะมีถังแดง
หรือว่าอาจจะเป็นจุดทิ้งขยะติดเชื้อ

และทีนี้ทางสำนักงานเขตพอรับทราบแล้ว
เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่เฉพาะมาเก็บขยะติดเชื้อจากหมู่บ้านนะครับ
ส่วนถ้าถามว่าเราอยู่บ้านทั่วไปอยู่ตึกแถวอยู่ข้างถนนอะไรแบบนี้

กรุงเทพมหานครมีการจัดถังแดงไว้ หนึ่งพัน จุดทั่วกรุงเทพ
ในพื้นที่ต่างไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นชุมชนเป็นวัดเป็นสวนสาธารณะอะไรก็ตามนะครับ
แล้วเราก็สามารถไปทิ้งอย่างจุดนั้นได้
ส่วนบ้านไหนที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อันนี้ทางหน่วยงานเขาบอกว่าเขาจะมีข้อมูลอยู่แล้ว

เขาก็จะมาเก็บขยะติดเชื้อจากบ้านท่านโดยเฉพาะเลยนะครับ
ส่วนต่างจังหวัดนั้นท่านต้องให้ผู้นำท้องถิ่น
ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ในการที่จะจัดให้มีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะติดเชื้อในชุมชนของท่าน
ก็ต้องมีจุดทิ้งที่ชัดเจน

เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะแยกขยะติดเชื้อกัน

เราจะไม่เห็นสิ่งดีๆในอนาคตนะครับ